เป็นรุ่นใหญ่เลย ใช่เป็นไฮไลท์ โอ้โหเป็นจุดสำคัญของการแข่งขันเลย

อาจจะปั้นเด็กรุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อทดแทนด้วยและให้โอกาสเด็ก

บอกว่าโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์นักภาครุ่นจิ๋ว
ติดตามได้จากรายงานของคุณมนุชาเจอมูลครับ
เด็กหญิงสุภาดาสายแววหรือน้องเปรี้ยว
ชาวจังหวัดอุบลราชธานีวัย สิบเอ็ด ปี
เปล่งเสียงภาคเรือยาวสุดพลัง
เช่นเดียวกับเพื่อนเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ
สาม มีเยาวชน
จากจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษและพิจิตร

ต่างคนก็ต่างมีลีลาการภาคเฉพาะตัว

เยาวชนที่ผ่านเข้ารอบสุดท้าย แปด คนได้แก่เด็กชาย
รวิทย์สุพลเด็กชายธีรยุทธ์มุสิกสารเด็กชาย

นัทธดนัยนาคชัยวัฒนา นายบัณฑิต
รัศมี นายณัฐวัฒน์ภูนุภา และนายสุรการรัตนวัน

สนุกค่ะแล้วก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ

ได้เห็นว่าจะต้องไปมีทำกิจกรรมที่กรุงเทพใช่ไหม หนูหนูจะเอาโอกาสนี้ทำยังไงบ้างคะหนูตั้งใจเต็มที่ไหมอะไรยังไงบอกกันหน่อย ค่ะ
จะตั้งใจฝึกฝนซ้อมค่ะ
ก็จะเอาเยาวชนพวกนี้แหละ มา

หนูขาดตรงนี้นะหนูขาดตรงนี้นะ

เวลาเราหนูบกพร่องตัวนี้นะหนูบกพร่อง

แล้วก็แนะนำเขาด้วยแล้วก็ไปเล่าให้รุ่นพี่เขาหนูจะ

แล้วก็เพิ่มทักษะให้เขาในการพูด
ในการที่เขาได้เห็นอันนี้เป็นต้น
ไม่ไม่ผิดหวังแน่นอนถ้าไป สนามแข่งบ่อย
นักภาคเรือยาวชั้นครูทั้งสองคนยืนยันว่า
เยาวชนกลุ่มนี้จะได้รับการฝึกฝนอย่างจริงจัง

ที่หวังสร้างนักภาคมืออาชีพรุ่นใหม่
ระดับวงการแข่งขันเรือยาวประเพณี
การคัดเลือกครั้งนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนวารินชำราบ

ซึ่งแปดคนสุดท้ายจะได้มุ่งหน้าไปที่กรุงเทพมหานคร
ในการฝึกปฏิบัติอบรมหรือที่เรียกว่าเวิร์คชอป
จากนั้นจะเหลือเพียงสี่คนสุดท้ายที่จะได้ไปภาคสนามจริงนะคะ
เพื่อเฟ้นหาสุดยอดนักภาคเรือยาวรุ่นจิ๋วปีที่ สาม ต่อไปค่ะ
มนุชาเจอมูลข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากจังหวัดอุบลราชธานี